สนับสนุนโดย Isuzu Mu X Blue Power
เอกสิทธิ์แห่งความสุขที่อยู่รอบตัว
ตั้งใจที่จะมาเจออาจารย์เอง
บอกเลยว่าถ้าอาจารย์ลักษณ์มาขอหนึ่งคิว

คำถามที่จะถามคำถามแรกเลยก่อนจะดูพื้นดวงคือ
คือจริงๆเมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วแพทฝันถึงงูค่ะ

ที่ดี แต่ความ สัมพันธ์ อื ม

คือหมายถึงจะเจอเนื้อคู่นี่จริงหรือเปล่าคะ?

นี้ คราวหน้าถ้าฝันอะ อยาก

จะยอมรัดเลยอย่างนี้เลย ถ้าเจอแล้วก็บอกมา

เพราะเกิดพร้อมกับพระอาทิตย์เกือบจะขึ้น

ลุยแบบผู้ชายในบางครั้งอ่อนหวาน
อยู่ครบในร่างเดียวกัน
ไงเล่นมอเตอร์ไซค์นี่ไง แล้วตามพื้นดวงชะตาเนี่ยจะเห็นได้ว่า
เนี่ยมีดาวเกตกุมจุดเกิดแพทจะเป็นคนแปลกๆหนึ่ง เป็นคนเกินล้นขาดรั่วอยู่ครบในร่างเดียวกัน อยู่ใน ร่างเดียวกัน อันนี้พบ อันนี้จากจากใจ

เรื่องนี้เล่นไปเท่านี้แบบนี้รู้ว่าจะไปอย่างไร
คือมีสติปัญญานะมีปฏิพันธ์ไหวพลิบ
เป็นคนเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วนี่คือพื้นฐานของชะตานะ
มีดาวอาทิตย์กลุ่มจุดเกิดดาวอาทิตย์เป็นมนตรี
เป็นคนที่ผู้ใหญ่เมตตา
ไปอยู่ที่ใดผู้ใหญ่ก็จะเมตตาเอ็นดู
แล้วดวงชะตาแพทย์ก็มีดาวสุกเป็นประธุมเกณฑ์
สุขสามดั่งนี้จักเจริญยิ่งยศนา
แปลว่าดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาเนื้อหอมนี่

เขาก็จะมีกลิ่นกายที่หอมเป็นกลิ่นเฉพาะตัว
ชายใดได้อยู่ชายใดได้แนบชิดสนิทนะ
ชาว สนิท ชาวใด เปรี้ยว เปรี้ยว
ชายใดได้แนบชิดสนิทใกล้ก็จะหลงไหล
ก็จะหลงไหลคลั่งไคร้และจดจำ

ถ้าเกิดว่าดวงชะตาเขาไม่มีอภินิหาร

ความเป็นดาราคนหนึ่งแพทย์ต้องมีอะไรดี
สมัยเด็กแพทย์เป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้มาจากครอบครัวที่ยากจน
แต่ที่ บ้านนี้ มีธุรกิจอยู่แล้ว ทำเกี่ยวกับอะไรฮะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
คือที่บ้านหนูอาจจะไม่ได้รวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ถือว่าไม่ถือว่าจน
เพราะว่าตอนที่แพทย์เกิดมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณพ่อคุณแม่เขาโอเคแล้ว
ไว้กะว่าจะเป็นเสือนอนกินอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยตัวของคุณแม่เขาทำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็กลายเป็นว่าเราก็เลยถูกเลี้ยงดูมาเหมือน เรียนอะไรก็ได้เรียนอะ
เรียนอะไรก็ได้เรียนเรียนอินเตอร์อย่างเงี้ย อืม
เราก็เรียนเรียนอิตาเลียนเปียโนเรียนบัลเล่ต์
เรียนอะไรที่แบบลูกคนรวยเขาเรียนกันซึ่งคุณแม่เขาพยายามส่ง
ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนเราเราเหมือนเราเล็กสุด
แล้วลูกเขาโตแล้วห่างจากเขาแล้วคือเขาคงผิดหวัง
หรือเขาคงรู้สึกว่าตัวเขาอยากทำเขาอยากเป็นดารา
เขาชอบมากไปเต้นลีลงลีลาดเข้าสมาคมสังคมอะไรอย่างเงี้ย
เขาชอบตรงนี้แต่ลูกเขาสี่คนไม่มีใครสามารถเป็นในแบบที่เขาอยาก

ไม่มีใครเอาแล้วก็พอมาถึงในช่วงจังหวะที่เขาเลี้ยงเราเนี่ย
ความที่คุณแม่เนี่ยปีนี้หกสิบเจ็ด หกสิบแปดแล้ว คือแทบจะหัวโบราณ อืม
มากๆเราต้องมาเลี้ยงเด็กคนนึง มันก็จะมีทั้งความทันสมัย
แล้วก็มีความหัวโบราณผสมผสานกันจนเป็นแพท

วิธีการเลี้ยงดูคือให้อยู่ในเส้นในกรอบในรอย
แต่แพทย์ก็เป็นลิงหลอกเจ้าตลอดชีวิต

ลิงเรียบร้อยแต่ตาเนี่ยมันเหลือกที่จะหาทางแสบลอกแรกต
ลอดเวลาดาวอังคารเล็งชะตาแปลว่าซุกซนแปลว่าแสบ

ใช่ค่ะเล่นดีดหินปั่นจักรยานตั้งแต่เด็ก

แม่ก็เริ่มแบบหรือลูกเราจะเป็นทอม
เวลาให้ถามทางใครหรือคุยกับใครจะแบบ
ว่าเราจะเป็นเด็กแบบไม่มีเพื่อน เขาก็เลยเริ่มต้นจากการส่งเราไปเรียน อืม อืม
เรียนเต้นเรียนรำเรียนเปียโนเรียนร้องเพลงเรียนทุกอย่าง ทุกอย่างอื้อหือ

ทุกวันนี้แพทเป็นนะคะเป็นทุกอย่างแต่อาจจะไม่ได้เก่งทุกอย่าง
แต่ถ้ามีให้มีให้เต้นแพทย์เต้นได้มีให้ลำแพทย์ลำได้
เพราะแพทเป็นนางรำของโรงเรียน เป็นชีลีเดอร์ให้โรงเรียน อืม อื
เล่นเปียโนแพทย์เล่นได้กีต้าแพทแพทดีดได้
ว่ายน้ำแพทเป็นนักกีฬาให้โรงเรียน คือทุกอย่างอะอืม
แม่ยัดยัดจับยัดให้เราเรียนหมด เลย ใช่
คือถ้าถามความสามารถของแพทคือแพทหลากหลายมากเพราะเขาอะไรเงี้ย
นั้นมันเป็นช่วงโมเดลลิ่งสมัยนี้ไม่มีละช่วงสมัยนี้มันคือผู้จัดการ
มันเป็นแมวมองเออส่องหา
อยากจะให้เราไป cast อยากให้เราไปถ่ายรูป
เก็บไว้ที่โมเขาเราก็ไม่เอาอะไรทั้งนั้นเราก็ส่งให้แม่
คุณแม่เขาก็เหมือนแบบอะโอเคโอกาสมาละ
เขาก็พาเราไปถ่ายรูปเก็บไว้ตามโมต่าง
เราก็รู้สึกว่าพอถึงวันหนึ่งเขาเรียกเราไปแคส
เริ่มแต่เป็นเอ็กซ์ตร้าเห็นไหล่เห็นหัวก็เอา
ได้ตั้งแต่ สองพัน ก็เอาอะไรอย่างเงี้ย
ไปวิ่งอยู่ในฉากก็เอาไปแคสเป็นสามสิบตัวได้ค่ะ
ทำอย่างเงี้ยตลอดจนจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่า
เราเหนื่อยอะเพราะเราก็โตเป็นสาวแล้ว
ตอนนั้นเริ่มอยู่มสามมสี่เรารู้สึกว่า
เราเบื่อกับการที่จะต้องไปเจอคู่แข่งที่เขาสวย

เราก็เริ่มรู้สึกว่าในเมื่อไหนมันทำมาขนาดนั้นมันไม่ได้

แม่ถ้าบ้านบ้านเราจนหรือเปล่า
คือเราเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับสิ่งนี้ละ

วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่แพทย์กำลังจะไป cast โฆษณาตัวหนึ่ง
ไปถึงหน้าหน้าสตูละ
เราหงุดหงิดมากเรารู้สึกแบบ

จะแคสอีกแค่งานเดียวมันคงไม่เป็นอะไรเออ
ถ้าอยู่ระหว่างทางแล้วแล้วกลับบ้านก็โอเค

ก็แค่ลงไปแป๊บเดียวเอง
แล้วถ้างานนี้มันไม่ work จริงๆอะนะ

แม่ก็จะไม่บังคับอะไรอย่างเงี้ย

โอเคงานงานสุดท้าย
ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่ามันไม่ใช่ทางของเรา

แล้วในโฆษณาเนี่ยมันเป็นแบบปั่นจักรยาน

ไอ้เรื่องปั่นๆขี่ๆอะไรเงี้ย เออเออเออ

เขาก็ให้เราปั่นจักรยานโชว์แบบซ้อนสองซ้อนอะไรอย่างเงี้ย

ปั่นเสร็จในทำหน้าสดชื่นสิอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็นึกว่าเราไปเล่นไปขี่ไปปั่นจักรยาน
มันไม่เหมือนตัวอื่นที่ต้องมานั่งทำสวยทำอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม

โทรกลับมาติดห้าคน
ไม่ได้ติดแบบต้องไปแคสอีกรอบติดเลย
คุณจะเป็นหนึ่งในโฆษณาตัวนี้แน่นอน

เราก็รู้สึกแบบติดห้าคนอะ
แต่เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราเราเราได้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบมีกำลังใจ
แล้วเหมือนตอนนั้นทางมันเปิดมันถึงเวลาของเราแล้วล่ะ
เขาแบบเขาสนุกมากกับการที่พาเราไปกองไปเฝ้าเรา อื
ไปรู้จักคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาเขาโอเคเขาชอบ

อะงั้นมาดูที่ดวงเชิญค่ะ
ทำไมคนที่ไม่อยากเป็นดาราไม่อยากเข้าวงการ

อ้าวก็ฟังแพทย์เล่าไหมเพลินไหม

นั่นแหละ ก็เขาลักษณะอยู่ราศีมิถุนราศีมิถุนราศีกัน
สองราศีนี้มีเทพประจำราศีคือเทพพระพุทธ
คือเทพแห่งการพูดและการเจรจา

การสื่อสารที่สามารถทำให้น่าดูน่ามองน่าฟัง
แล้วแพทย์ก็มีดาวพุทธกลุ่มจุดเกิดเป็นเกษตราธิบดี
มีตำแหน่งที่เข้มแข็งที่สุดในดวงชะตา
เลยทำให้เป็นคนที่สามารถที่จะเป็นสตอรี่
ในความเป็นคนที่จะเป็นคนดัง
ให้กับคนที่รับรู้แล้วติดตาติดใจ

ได้ในทุกอิริยบทจากนี้เป็นต้นไป
สำหรับละครเรื่องแรกที่น้องแพทย์ได้เล่น

คือหนูจะบอกว่าสมัยสมัยแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่าคู่ขวัญเนาะ

ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นละครเย็นที่กระแสดี

ใช่หนูเป็นยุคแรก ๆ ที่ไปเล่นละคร เย็นแล้ว work มาก ใช่เป็นละครเย็น

แพทย์ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
เพราะว่าแพทถูกกำหนดมาให้เล่นบทแบบอีกแบบ นึง อืม อืม อื

มันทำให้กำหนดบุคลิกเราไปโดยปริยาย

เราไม่มีไม่มีอีเวนต์ไม่มีพิธีกรหรืออะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าแพทย์เป็นคนรู้สึกแบบ
แพทย์เป็นคนชอบทำทำทุกอย่างให้เหมือนเหมือนทุกวันนะ

เพราะเรารู้สึกว่าแค่เราแสดงในละครเราเหนื่อยละ อืม

มันก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากจากตรงนั้นจนถึงตรงเนี้ย
คนดูละครเขาก็จะติดกับภาพในละคร

เขาก็จะรักในแพทในแบบในแบบตัวจริงของแพท อืม
จะเป็นดาราตั้งแต่แรก แต่พอแพทไม่ได้ทำแล้วแพทถึงได้รู้ว่านี่คือสิ่งที่มันคือเราอะถ้าให้แพทนึกถึงอย่างอื่นแพทยังนึกไม่ออกเลยว่าจบจากตรงเนี้ยแล้วแพทจะไป ทำอะไรใช่ ซึ่งมันมันเป็นอะไรที่มันโอเคหมดนางเอกแพทก็โอเค ร้ายมันก็ได้อีกแบบนึง พิธีกรนี่ยิ่ง ยิ่งชอบเลยมันจะไปทำ อะไร อืม ชอบ
ตัวเรา แต่แปลกปกติแพทมาก็จะมีข่าวเช้าๆมา
ที่กลับมาดังสุดในช่วงนี้
ก็มาพร้อมกับข่าวเช้าเหมือนกัน Boxing Sound นี่คือดวง ใช่ค่ะ
ต้องเฉาก่อนถึงจะดังหรือยังไง ฮะ ใช่ หรือเปล่า

หนูกำลังกังวลตรงนี้มาก

หนูอยู่มาสามสิบปีหนูจะเฉาอยู่แล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
จำไว้เลยคู่ที่แท้จริงของแพทย์
จะต้องเจอจากการทำงาน
ฮ่า ดีคุณแม่ มาวันนี้ไม่ผิดหวังเลย

เคยค่ะ เออก็ไม่แน่เว้ย
คุณเป็นถึงนางเอกแน่นอนว่าคุณมีสิทธิ์เลือกผู้ชายที่แบบเลิศเลอ
คุณจะเลือกรวยขนาดไหนหล่อขนาดไหนคุณสามารถจินตนาการได้

แต่เราอยากมีแค่คนข้างกายเฉย
เขาอาจจะไม่ต้องวางเงินเป็นสิบล้าน
แค่เขาไปกราบเท้าแม่แพทย์แล้วขอ
ด้วยความจริงใจว่าเขาจะดูแลผู้หญิงคนนี้ได้ดีที่สุด
แพทก็ยอมแล้วค่ะ

เราทำงานตามหน้าที่ของเราจนมาเจอพี่โน่

กลับกลายเป็นเคมีที่ตรงกันจนทำให้